เอฟซีโซก็เป็นทีมที่ทำให้บุรีรำนั้นช็อกเลยนะครับ
ในเกมแรกของการออกสตาร์ทเพราะว่าเอฟซีโซบุกมาชนะบุรีรัมย์ถึงถิ่น หกต่อ
และอาเดโน่เนี่ยแหละครับยิงในนั้นเกมเดียวสี่ประตูครับ
เพราะว่าเกมนี้เนี่ยถือว่าอันตรายมากสำหรับอาเรียโน
จะแก้ตัวให้ได้ในการประกบอาเรียโนให้อยู่หมัดครับ
ครับเอาละครับเรื่องราวของทีมไทยกันบ้างนะครับ
ทีมชาติไทยมีโปรแกรมในการแข่งขันช่วงเดือนกันยายนนี้
กับศึกฟุตบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียรอบที่สามหรือว่ารอบสิบสองทีมสุดท้ายนะครับ
ก็บอกเหมือนกันว่าฟุตบอลรายการนี้นะครับเป็นรายการที่พิสูจน์ศักดิ์ศรีของทีมไทย
ที่ทีมไทยจะพิสูจน์ว่าพวกเขามีดีพอไหมในการแข่งขันรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายครับ
ดูกันหน่อยนะครับบรรยากาศก่อนที่จะเข้าให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงๆนะครับ
ก็มีนักข่าวมาพูดคุยสอบถามถึงความพร้อมของทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอล
รวมถึงการเตรียมทีมในการสู้ศึกบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมนะครับ ครับ
เป็นทีมที่แข็งแกร่งอันดับโลกก็ดีกว่าไทย
ก็ถือเป็นแมชอุ่นเครื่องที่สร้างความพร้อมให้กับทีมไทยในการคัดบอลโลกเกมแรก
ฉะนั้นเราเน้นในเรื่องของคุณภาพ เพราะว่าเราอยากเห็นถ้วยพระราชทาน นะของในหลวงเนี่ย
ก็คือเป็นถ้วยที่สูงส่งแล้วก็ทุกทีมที่มาจะต้องของแข็งแล้วก็ทีมชาติไทยได้ประโยชน์

ฉะนั้นในทุกเกมเราจะให้ความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นในบ้านนอกบ้าน
ทุกคนเราเปิดโอกาสให้หมดนะครับไม่ใช่เฉพาะว่าแค่ชับปุยหรือรีซอร์นะ
จริงแล้วเนี่ยพี่โก้ก็มองหลายคนนะครับมองว่าในแต่ละตำแหน่งตรงไหนมันขาด นะครับ
ขาดแล้วเนี่ยมีคนทดแทนไหมแต่นี้แต่ละตำแหน่งมันมี สามสี่ คนอยู่แล้ว นะครับ
ฉะนั้นคนที่จะเบียดก็ต้องดีจริง
ซิโก้เล่าว่าทั้งสามทีมที่เชิญมาเนี่ยซิโก้เป็นคนเลือกเองด้วยนะครับ
มิถุนายนก็จะแข่งขันเนี่ยเพื่อที่จะเอาทีมที่ชนะเลิศก็คือแข่งขันแบบ
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรสตาฟโค้ช
และทีมผู้บริหารเพื่อความเป็นสิริมงคลและสืบสารวัฒนธรรมไทย
เทศกาลสงครานหลังจบการซ้อมในช่วงเย็นเมื่อวานที่ผ่านมา
ได้รับการแต่งตั้งให้กลับมาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจริงหรือไม่
ก่อนได้รับคำตอบว่าต้องรอการยืนยันคอนเฟิร์มจาก
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยซะก่อนครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศก่อน
แต่ว่าส่วนตัวแล้วเธอนั้นเผยว่าเธอพร้อมที่จะรับตำแหน่ง
ซึ่งก็ได้ทำการติดต่อกับนักฟุตบอลหญิงอย่างต่อเนื่อง
และทุกคนนั้นก็พร้อมที่จะกลับมารับใช้ชาติครับ

ก่อนหน้านี้ทำในยุคครูรวีนั้นก็ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ออกเองอยู่แล้ว ครับ
ทำเต็มที่เพื่อบอลหญิงแล้วก็หวังว่าบอลลีกจะเกิดขึ้นในยุคของมาดามแป้งแบบยั่งยืนครับ
ไปกันที่เรื่องราวของอาทิตย์ดาวสว่างกันบ้างนะครับ
สถานีตำรวจภูทร คลองข่อยจังหวัดนนทบุรีก็บอกนะครับว่า
อาทิตย์กองหลังจากสโมสรเมืองทองยูเต็ดได้ส่งทนายมาเจรจาขอเลื่อนการรับทราบข้อกล่าวหา
จากที่มีการออกหมายเรียกครั้งแรกเมื่อวานนี้
โดยให้เหตุผลนะครับว่าติดภารกิจอยู่ที่ต่างจังหวัดหลังจากถูกหญิงสาววัย สิบเจ็ด ปี
แจ้งความในคดีพรากผู้เยาว์ครับ
ซึ่งพนักงานสอบสวนได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วก็ยินยอมให้เลื่อนนัดได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น
แล้วก็ออกหมายเรียกใหม่ให้มาภายในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้
หากยังไม่มาอีกก็จะขออำนาจศาลอนุมัติออกหมายจับทันทีครับ